กิติศัพท์ของรถเมย์สายแปดเนี่ยนะคะโอ้โหมันมีให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะอะค่ะ
เรื่องของการขับรถเร็วบ้างอะไรบ้างนะคะเหตุการณ์นี้มีภาพบนรถเลยนะ
แล้วก็เบรกกระทันหันมีผู้หญิงคนนึงเขาก็อายุเยอะแล้วอะค่ะเขาลุกขึ้นยืน
แล้วพอเบรกปุ๊บเนี่ยหงายหลังล้มลงไปบนรถเลยนะเดี๋ยวลองดูนะคะ
เนี่ยเขากำลังจะลงปั้งไปอย่างนี้

เนี่ย ทะเบียนรถเมล์สายแปดคันนี้คือ หนึ่งสองขีดสี่หนึ่งสี่เก้า กรุงเทพเลขข้างรถ สามเก้าขีดหนึ่งสามสี่ ค่ะ
โอ้โหคนที่นั่งอยู่ในรถเขาก็ตกใจกันนะ
คนขับหันมามองเล็กน้อย ครับ แล้วก็ยังขับรถแบบกระชากกระชากต่อไป
นี่คนที่เขาอยู่บนรถเขาโพสต์เอาไว้แล้วเขาให้ข้อมูลแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันเสาร์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าโชเฟอร์รถเมย์สายแปดคันนี้ ขับน่ากลัวนะ
ขับเร็วปาดไปปาดมาบีบแร่ไล่รถคันอื่นตลอด
รถคันไหนมาขวางหรือจอดติดไฟแดงแล้วออกตัวช้าเนี่ย
โอ้โหเท่านั้นแหละโดนบีบแร่ใส่เลยนะคะ
แล้วก็เวลาจอดรถส่งผู้โดยสารนะคะ จอดนอกป้ายด้วย
เปิดประตูรถค้างเอาไว้ก่อนด้วยขณะรถยังวิ่งอยู่เปิดค้างอะ
จอดปุ๊บคุณรีบกระโดดลงเลยนะแล้วคือผมจะรีบไปอย่างเงี้ยรีบออกอะ
ตอนยังไม่จอดมันจะล่วงก่อนนะสิ น่ากลัวจริง
ผู้โดยสารคนนี้เขาเลยบอกว่าเขาต้องทนไม่ไหว
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้ค่ะ
คือพอมาถึงช่วงถนนตรงข้ามวัดภูเขาทอง
ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะที่มีผู้หญิงอายุเยอะเนี่ยเขา ร่วงลงไป
หงายหลังไปเลยอะค่ะเขาถ่ายเอาไว้เพื่อที่จะได้เอาคลิปเนี้ย
ให้ผู้เสียหายที่เขาเจ็บไปแจ้งความดำเนินคดีนะ
คือตอนที่ถ่ายก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีเหตุการณ์นี้ขึ้น
กะว่าถ่ายให้เห็นว่าเนี่ยขับกระชากแบบนี้ใช่ไหม
แล้วพอเขาล้มก็ยังกระชากต่อ ก็กระชากกระชากไปเรื่อยอะ
สายแปดนี่วิ่งแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะต้นสังกัดก็คือบริษัทกลุ่มสามสิบเก้าเดินรถจำกัด
ก็เป็นผู้ประกอบการเดินรถสายแปดนะคะ
ก็สั่งพนักงานขับรถพนักงานเก็บค่าโดยสารของรถคันนี้พักงานสามวัน
ให้พรุ่งนี้ไปรายงานตัวที่กรมการขนส่งทางบกสิบโมงเช้า
เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็ลงโทษตามระเบียบนะคะ
ที่บอกว่าพักงานชั่วคราวสามวันก็เพราะว่าทั้งคนขับ
กระเป๋ารถคันนี้เขาไม่เคยมีประวัติไม่ดีมาก่อน
ก็เลยพักงานชั่วคราวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่าการกรมการขนส่งทางบกจะว่ายังไง
ส่วนผู้โดยสารก็ไม่มีรายงานว่าเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนนะคะ
แต่ก็ตามคลิปก็น่าจะเจ็บอยู่อะหงายหลังลงไปเลยนะคะ
เบื้องต้นหลังจากผู้หญิงคนนี้เขาล้มหงายหลังไปแล้วเนี่ย
พนักงานเก็บค่าโดยสารก็ขอโทษนะคะ
แล้วเขาก็ให้ผู้หญิงคนที่เขาล้มลงรถไปตามปกติ
ก็แค่ขอโทษแล้วก็ขับกระชากต่อไปอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าเจ้าของคลิปบอกว่าพอคนที่เขาล้มลงไปแล้วเนี่ย
ก็ได้ยินนะแต่เขาก็ได้ยินไม่ชัดแหละว่ารักษณะ
โชเฟอร์กับพนักงานเก็บค่าโดยสารก็พูดกันเหมือนลักษณะว่า
ยืนยังไงทำไมไม่เกาะดีอะไรอย่างนี้
นักข่าวของเราก็ขึ้นรถเมย์สายแปดเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอฮะ ใช่เขาบอกก็ขึ้นเป็นประจำแหละ

กระชากจริงหรือเปล่า ว่าคันอื่นเป็นไหมกระชากจริงไหมเดี๋ยวลองดูนะคะ
ภาพแบบนี้เราอาจจะดูไม่ชัดว่ามันกระชากหรือไม่กระชากยังไง
นะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะคะนักข่าวของเราถ่ายเอาไว้เอง
ยังไม่จอดเลยเปิดประตูแล้วเปิดประตูล่วงหน้า

หรือเขาอาจจะบอกว่า

ยังจอดไม่สนิทก็เปิดประตูค้างไว้ก่อนอะไรอย่าง
ออกรถก่อนแล้วค่อยมาปิดประตูทีหลัง